จากตำแล้วนะคะไปทานหมูกระทะกันดีกว่า
จำได้ไหมหมูกระทะร้านบ้านท่าน้ำนนนะคะที่จังหวัดนทบุรี
ที่แบบนั่งกินไปแล้วก็แช่เท้าไปอะ จำได้

ตอนนั้นคนไปเที่ยวกันเยอะไปทานกันเยอะเลยนะคะ
แต่ว่าถ้าเกิดว่าเป็นแบบนี้เปลี่ยนใหม่แบบนี้
คุณยังกล้าไปทานไหมคะดูภาพค่ะ

นี่ค่ะพังความสุขคลื่นแบบนี้ค่ะ

คลื่นนั้นยังกับซึนามิเลยนะคะ
คุณผู้ชมเป็นเรือเนี่ยเร่งเครื่องซิ่งกัน
น่าจะแซงกันแข่งกันหรือยังไงไม่แน่ใจนะคะ

แล้วยังไงอะมันก็ซัดสิคะนี่
คนนั่งทานหมูกระทะอยู่ตรงนี้นะคะ
หมูกระทะบ้านท่าน้ำนนที่จังหวัดนนทบุรีค่ะ

หมดสนุกเลยอิ่มเลยต้องหยุดเลยนะคะ
เพจเฟซบุ๊คบ้านท่าน้ำนนระบุบอกว่า
ยิ่งกว่าหมูกระทะโต้คลื่นเออครั้งก่อนหมูกระทะโต้คลื่น
ครั้งนี้เรียกว่าหมูกระทะซึนามินะจ๊ะ

เรือเร่งไม่ยั้งเหมือนแข่งกัน
คลื่นแรงจนโต๊ะริมน้ำล้มกระจายสี่โต๊ะ
เตาถ่านกระเด็นโดนลูกค้าและเปียกปอน
ขออภัยลูกค้าเป็นเรื่องที่ไม่คาดคิด
เป็นเหตุการณ์แบบนี้เนี่ยเกิดขึ้นคือรุนแรงเหมือนกันเนี่ย
คำว่าอุบัติเหตุก็ได้นะคะเห็นไหมคะ

กำลังแบบโอ๊ยปิ้งหมูย่างหมู

โอ้โห โอ้ย คำว่าแดกต้องอยู่ในใจแล้วนะห้ามพูดออกมา
ค่ะ วงแตก ไม่ต้องกินกันละงานนี้ นะฮะ
เตาถ่านมันล้มโดนลูกค้าด้วยนะคะ

ก็เห็นด้วยแต่บางคนก็บอกเออสนุกสนานดี
เหรอฮะ มองเป็นเรื่องของความสนุกไป
บางคนก็บอกว่าถ้าจะไปร้านนี้ต้องเอาเสื้อผ้าไปเปลี่ยนด้วยนะคะ
คุณผู้ชมเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยหมดสนุกเลยนะคะ
ก็ให้ดูแบบนี้ ใช่ค่ะ ท้าทายดี Adventure บางทีคนก็ชอบนะ คลื่นมาก็ชอบ น้ำท่วม